โอ้ยสุดยอดเลยมาโบกอะไรอย่างนี้เนี่ย
เนี่ยถ้าเป็น เป็นทางโค้งอะผมว่าไม่รอดหรอกพี่ โอ้โห
เดี๋ยวไปใกล้ๆหน่อยพี่ดู น่าจะหลง จี พี เอส มาแล้วมั้ง

วันนั้นผมทำขบวนมาถึงสถานีโยธกาแล้ว จะไปสถานีรถไฟชุมทางคลองสิบเก้าครับ ระหว่างทางเนี่ยขบวนผมเนี่ยเข้าโค้งมาแล้วมาเจอ
มีรถเก๋งจอดอยู่บนรางรถไฟ
ก็เลยลงเบรกห้ามล้อฉุกเฉิน
แล้วจังหวะที่ลงเบรกเนี่ย
เห็นคนโบกอยู่บนรางรถไฟอะครับ
ทีเนี้ยเขาโบกให้สัญญาให้รถหยุดอะก็จริงครับ
แต่ทีนี้เขาโบกแล้วเขาเดินเข้าหารถไฟอะครับ
มันก็จะเกิดอันตรายผมเกรงว่า

จี พี เอส มันพาให้มาทางลักผ่านใช่ไหมคะ แล้วก็เหมือนกับว่าล้อเขาก็ไปติด ใช่ครับใช่ครับ แล้วทีเนี้ยใต้ท้องรถเนี่ย ตรงแชสซีรถเขาเนี่ยเขาก็ติดอยู่บนสันรางรถไฟ
เขาก็ไม่สามารถที่จะเดินหน้าหรือถอยหลังอะไรได้ครับ
ก็ต้องเกณฑ์ผู้โดยสารลงมาช่วยกันดันรถยกรถขึ้นกันอย่างเงี้ยครับผม

กว่าจะเข็นรถออกได้นี่นานไหมคะคุณอ๊อฟ ยี่สิ

โบกอยู่ข้างทางก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องมายืนอยู่บนราง

เพราะรถไฟใช้ระยะเบรกพอสมควรครับกะ
ถ้าเกิดว่าถ้าผมหยุดรถไม่ทันเนี่ย
ผมอาจจะทับเขาก่อนก่อนที่จะชนรถยนต์เขาครับ
รถยนต์อาจจะไม่ชนหรอกแต่อาจจะชนคนโบกก่อนนะครับ
ก็ครับให้โบกให้อยู่ข้างทางครับ
หรือไม่ก็โทรแจ้งสถานีใกล้เคียงครับ

เขาจะได้ประสานกับขบวนรถทันครับ
อ๋อ ก็คือโทรแจ้งการรถไฟเข้าไป อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ? ใช่ครับ
ว่ารถเสียอยู่ตรงจุดนี้สถานีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ

คืออย่างเราเจอเราเจอบ่อยแค่ไหนคะ
บางทีก็ฝาเครื่องกั้นมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยหลายอย่างนะครับ

แต่เราก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์แบบชนอะไรอย่างงี้เนาะ